เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ ชมเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากครับ
เพราะว่าบ้านเนี่ยมันต้องมีประตูรั้วถูกไหม
แล้วอันนี้มันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับประตูรั้วแบบเลื่อน

หอดน้ำมันที่รางเพื่อให้มันลื่นขึ้น
พอหยอดเสร็จก็ต้องเปิดต้องปิดแบบนี้ใช่ไหม
คุณลุงทำแบบนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลุงคะ

ครับ คือจังหวะโดนทับอะดอม

แล้วต้องลองเลื่อนเปิดเลื่อนปิด

หลุดออกมาจากรางพี่บุ๊คเห็นไหม
ปลายด้านขวาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ล้มลงไปเลยแต่ผู้ชายทางขวามือค่ะ
นั้นมันไม่โดนตรงตัวของประตูรั้วนะครับ

ครับโอ้โหนี่พ้นคนที่นั่งมานิดเดียวเลย

เมื่อกี้ต้องกี่คนสี่คน
คุณผู้ชมสังเกตไหมจริงประตูมันเป็นสองด้านเนี่ยคุณ

แล้วประตูที่เลื่อนมามันจะพอดีกัน
แต่พอนี้มันไม่พอดีกันแล้วไม่มีตัวล็อกตรงลางด้วย

แล้วนี่ดูแรงคนมาต้องช่วยกันยกนะคะ
คนถึงจะยกขึ้นมาได้
แต่ตอนนั้นห่วงอาการของคุณลุงจังเลย
เพราะว่านอนนิ่งไม่ขยับเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปค่ะอย่างคุณเบียร์เป็นหลานของคุณลุง
เล่าให้ฟังคุณเบียร์เล่าว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของลุงนะ

วันนั้นน่ะลุงกับน้องชายของลุงก็หยอดน้ำมันประตูเหล็กนี่แหละ
มันฝืดเลื่อนเปิดปิดแล้วมันแอนอาร์ตแล้วมันก็เลื่อนยาก
หอดน้ำมันเสร็จปั๊บก็เลื่อนดูปรากฏว่าประตู
มันหลุดออกมาจากรางล้มทับลุง

น้องชายของลุงที่ไม่โดนประตูทับก็พยายามช่วยยกประตู
แต่ก็ยกคนเดียวไม่ไหวต้องตะโกนบอกเพื่อนบ้านนะคะ
ทีนี้พอยกประตูขึ้นได้แล้วต้องรีบเอาลุงส่งโรงพยาบาลตอนนี้
ลุงกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
แล้วก็เลยถามไงคุณเบียร์หวาดเสียวอะ
ประตูรั้วเหล็กตรงนี้ซ่อมแซมเสร็จหรือยัง

เอาใส่ในรางให้มันดีหรือยังล็อกเลิกอะไรแล้วหรือเปล่า
คุณเบียบอกว่าอ๋อซ่อมเรียบร้อยแล้ว

ดังนั้นระวังนะคะเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟัง
เป็นอุทาหรณ์นะบ้านไหนที่มีประตู ครับ
แล้วต้องเลื่อนแบบนี้ค่ะ